บ่เกยเบ่งบานบน
ดอกบัวตอง สวยงาม

โอ้โห เช้าเช้าวันนี้อากาศ เย็นสดชื่นดีจังเลยครับ
ใกล้ลอยกระทงแล้วคงจะต้องเก็บดอกบัวตองไปทำกระทงซะหน่อย
ว่าเดี๋ยวดอกมุงดอกไม้ขาดตลาดกันหมด
แต่ว่าใครที่จะไปเก็บดอกมงดอกไม้ในระยะนี้เนี่ยนะครับ

เพราะว่าหลายคนได้เจอมาแล้วนะครับในกรุงเทพก็เจอต่างจังหวัดก็เจอนะครับ
มีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศมาพร้อมกับการมาของทั้งสองท่าน

ต้องครับมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่

ร้อนมานานหลายหลายวันติดต่อกัน

ความหนาวเย็นความเย็นของหน้าหนาว

สีแบบว่า ต้อนรับอากาศหนาว
อากาศเนี่ยจะดูวันที่พระจันทร์เต็มดวงพระจันทร์เต็มดวง

สภาพอากาศจะแปรปรวนเป็นพิเศษ อากาศจะหนาวเย็นเป็นพิเศษ อ๋อ ครั
แต่ว่าความหนาวเย็นก็จะเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
แต่สิ่งที่ต้องเจอกันก่อนก็คือเรื่องของฝนนั่นเองนะครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือสถานการณ์ฝนที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะครับ
เป็นภาพแสดงลักษณะการเคลื่อนที่ของพายุหนึ่งลูกนะครับโทราจีนั่นเอง
มีการพัฒนาความเร็วลมแล้วก็มีการพัดเข้าใกล้ฝั่ง

แล้วก็ล่าสุดตอนนี้หลายตัวกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ

ก็ไปดูดเอากลุ่มฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ภาคตะวันออกเข้าสู่ศูนย์กลางไป
ดังนั้นจุดที่มีฝนตกหลักตอนนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ในบริเวณตอนกลางของประเทศไทย

แล้วก็บริเวณแนวรอยต่อระหว่างบริเวณพื้นที่ภาคอีสานกับภาคกลาง
ดังนั้นจุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษในเช้าวันนี้

จังหวัดลำปางแพร่อุตรดิษฐ์สุโขทัยเลย

ก็ระวังกันหน่อยมีโอกาสเจอกับสายฝนนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญบางจุดบางพื้นที่ฝนก็ตกเยอะเหลือเกิน
คุณผู้ชมครับนี่เป็นภาพของกระแสลมนะครับที่มีการหมุนวน
จะสังเกตว่ามีการดูดเอากลุ่มฝนสีเขียวเข้าสู่ศูนย์กลางของพายุลูกนี้
ซึ่งตอนนี้สลายกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นอย่างไร
จะสังเกตว่าระหว่างวันก็จะมีการดูดเอาความชื้น
เอากลุ่มฝนเข้ามารวมอยู่บริเวณศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศนี้
ซึ่งอยู่แถวบริเวณทางตอนล่างของกัมพูชาของเวียดนาม
ก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวฝนตกเยอะเป็นพิเศษ
แล้วก็จุดที่ใกล้เคียงก็คือภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออก
ก็จะได้รับผลกระทบเยอะเป็นพิเศษ
ก็จะพบว่ามีการก่อตัวของกลุ่มฝนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว

ภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสานตอนล่าง

เพราะว่าถ้าหากดูจากการคาดการณ์ตลอดทั้งวันแล้วเนี่ย
กลุ่มฝนนั้นจะมีการวกมาตั้งแต่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือมา
จนถึงภาคกลางแล้วก็มาม้วนตัวเข้าสู่บริเวณศูนย์กลาง

โดยผ่านหลายพื้นที่นะครับที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้
ดังนั้นภาคกลางวันนี้ตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปก็เตรียมรับมือ
ที่สำคัญครับลูกนี้อาจจะยังไม่ส่งผลกระทบมากเท่าไหร่นะครับ
แต่ว่าหลังลอยกระทงนะครับจะมีอีกหนึ่งลูก
ซึ่งลูกนี้น่าสนใจแล้วก็น่าจับตานะครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้
จะสังเกตว่ามีการก่อตัวของพายุอีกหนึ่งลูก

ซึ่งการเคลื่อนที่ของเขาก็จะมาจอดอยู่ที่เดิม
ก็คือบริเวณทางตอนล่างของกัมพูชาของเวียดนาม
ซึ่งการมาครั้งนี้ก็จะมาพร้อมกับอากาศหนาวลมเย็น
ที่จะนำเอาความเย็นมาให้กับคนไทยคนกรุงได้สัมผัสอีกครั้งหนึ่ง
ดังนั้นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศแบบนี้
ต้องระวังเรื่องของฝนฟ้ากระนองฟ้าร้องฟ้าผ่าด้วย
นี่คือการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิตั้งแต่หลังลอยกระทงเป็นต้นไป
สีฟ้าคืออากาศเย็นลง
จะสังเกตว่าหลายพื้นที่อากาศเย็นลงเย็นลงต่อเนื่อง
แล้วก็คาดการณ์ว่าจะเย็นสุดมีสองรอบด้วยกัน
รอบแรกก็คือในช่วงวันศุกร์นี้
อากาศก็จะเย็นลงในส่วนของพื้นที่ตอนกลางประเทศไทย
ของพายุลูกที่จะมาถึงตอนนี้เนี่ย
อีกหนึ่งครั้งก็จะเย็นในช่วงประมาณวันที่กลางสัปดาห์หน้า

ดังนั้นในระยะนี้ที่มีอากาศเย็นอากาศร้อนแบบนี้
ต้องระวังเรื่องฝนวันนี้ตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปแล้ว
กลุ่มฝนอาจจะครึ้มต้องระวังเป็นพิเศษ
โดยเฉพาะช่วงประมาณบ่ายสามบ่ายสี่เนี่ยมีโอกาสตกเยอะ
ใครจะขับรถสัญจรไปมาไปต่างจังหวัด
ไปทำกิจกรรมต่างก็ต้องระวังด้วย
เดี๋ยวผมตอนนี้ต้องไปขอเก็บดอกก่อน
อยู่แล้วเนี่ย โอ้โหผีเสื้อ